เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่พระนครศรีอายุทยา

หลายคนบอกว่าอะไรจะโหดเยี่ยมกันขนาดนี้

วันนี้เนี่ยเราตามความคืบหน้าให้นะครับ
เหตุการณ์ที่ลุงรอปภวัยหกสิบสามปีนะ
ถูกผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนของลูกชายด้วยซ้ำอืมอ่า

ค่ยี่สิบกว่าค่ะเตะเสยเข้าปลาย

คือขี่รถจะเข้าซอยลุงก็ไปเตือน
บอกโอ้โหเข้าซอยเนี่ยทำไมขี่รถเร็วจัง
สุดท้ายเนี่ยเตะเขาจนเขาแบบล้มหัวฟาดพื้นเสียชีวิตนะครับ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนะครับทุกผู้ชมครับ

ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายอิสมาแอนหมัดหวัง
อายุหกสิบสามปีนะครับตรงนี้คือซอยนักบุญฮะ
ซอยนักบุญอยู่ที่ตำบลสวนพริกอำเภอพระนครศรีอยุธยา
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ผู้ตายมีบาดแผลแตกที่ศีรษะนะครับ
นี่ฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมา
รู้ข่าวนี่คือลูกสาวนะฮะ
ญาติพี่น้อง มาเห็นศพเนี่ยร้องไห้กัน ลูกสาวนี่ร้องไห้แทบขาดใจอะครับ คือผู้ตายแค่ไปเตือนว่าช่วงน้ำท่วมเนี่ยอย่าขี่รถเร็วนักเลย นะขี่เข้าซอยเนี่ยทำไมเร็วจัง
ถูกเตะเลยนะครับท่านผู้ชมครับ คนที่ก่อเหตุชื่อนายธวัชชัยมโนแจ่ม ชื่อเล่นชื่อเบลอายุยี่สิบแปดปีนะฮะ นี่ครับนายเบลนะครับหลังก่อเหตุเนี่ยไปมอบตัวกับตำรวจสภ.พระนครศรีอยุธยาแล้วนะครับ มากับครอบครัวแล้วก็ทนายความนี่ฮะ เมื่อเช้านี้นะครับมามอบตัวแล้วแล้วความจริงในเบลนี่เขาเป็นเพื่อนกับลูกชายของ ผู้ตายด้วยนะครับ
เป็นลูกเป็นเพื่อนกับลูกชายของผู้ตาย ไปมาหาสู่กันรู้จักกันนะครับ รู้จักกันนะฮะ ในเบลผู้ต้องหาเนี่ยสารภาพว่าอย่างนี้บอกว่าทำร้าย ลุงอิสมาแอนจริงนะแต่เขาอ้างนะฮะอันนี้ผู้ต้องหาอ้างนะครับ ในเบลเนี่ยอ้างว่า ตออืม รู้จักกันด้วยเหรอคะ ค่ะ นเกิดเหตุเมื่อคืนนี้เนี่ย ผู้ตายเนี่ยเมา แล้วมาอาละวาดหาเรื่องเขาตอนนั้น

ผลักอกแล้วก็ต่อยผู้ตายไปสองครั้ง จากนั้นก็เตะใส่ไปอีกทีนึง แล้วก็เห็นว่าลุงแกล้มลง ซึ่งตอนนั้นไม่รู้ว่าแกถึงขั้นเสียชีวิต เขาก็ขี่จักรยานยนต์ จากไปก็แค่นั้น เอง ทีนี้เมื่อคืนเนี่ยเขาบอกพอเขารู้ข่าวว่าถึงขั้นตายเค่ะ อืม ค่ะ นี่ยนะฮะเขาก็อยู่ที่บ้านไม่ได้หนีไปไหน นอนคิดอยู่ทั้งคืน นะเนื่องจากตัวเองนับถือผู้ตาย แล้วก็เป็นเพื่อนกับลูกชาย อืม
ตายด้วย วันนี้ก็เลยตัดสินใจเดินทางมามอบตัวนะครับและอยากจะขอโทษไปยังครอบครัวของผู้ตาย
เบลมีอะไรจะพูดกับมะหรือว่าป๊าไหมคะ ขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจครับ โทษนะครับ
แล้วนั้นคือเราทำไปเพราะว่าบันดาลโทษะหรือว่ายังไง เขาเข้ามาต่อยผมก่อน

ต่อยเขา ต่อยไปได้สอง
เดินหนีครับ แล้วเรารู้ไหมว่า

แล้วช่วงผมเขาหันมาผมหันมาผมก็เตะตรงหน้าอกเขา

ผมระงับได้ครับแต่เขาก็เดินมาหาเรื่องผม
แล้วเราหลีกเลี่ยงไม่ได้เหรอ?
ผมก็เดินหนีเขานะครับพี่ผมเดินหนีผมผลักเขาแล้ว

ไม่เคยทะเลาะกันครับเจอหน้าหวัดดีกันตลอดครับ แล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งตอนนั้นเขาเมาตอนที่เขาเมาหนักๆเคยเอาขวดไล่ตีผมผมก็โทรไปบอกลูกเขานะครับว่าพ่อมึงเอาขวดไล่
ขณะที่ ภรรยาของในเบลนะครับแล้วก็แม่ของในเบล
ค่ะนี่ฮะวันนี้เขาก็มามอบตัวด้วยนะครับ
พาลูกชายมามอบตัวนะแม่พามานะครับ
บอกว่าเบลเนี่ยเขาไม่ใช่คนที่จะไปทำร้ายใครก่อน
อันนี้ทางฝั่งครอบครัวเขาอ้างนะ ค่ะ

ทางฝั่งครอบครัวของเบลก็รู้สึกผิดและเสียใจ

เพื่อยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาจะหลบหนี
เมืองต้นตำรวจแจ้งข้อหาในเบลนะครับ
ท่านผู้ชมครับ ก็ไม่ได้ทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
เกรงว่าเดี๋ยวจะเกิดความชุลมุนวุ่นวายเกิดขึ้น
ผู้ต้องหาเองก็ยอมรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา
แล้วก็ขอใช้สิทธิ์ปฏิเสธไม่ไปทำแผนด้วย
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยไม่มีการทำแผนเกิดขึ้นนะครับ
ค่ะคือทางฝั่งเบลคนก่อเหตุเนี่ยเขาบอกว่าผู้ตายเมาใช่ไหมครับ
แล้วก็จะเข้ามาทำร้ายเขาก่อนเขาก็เลยป้องกันตัวแล้วก็เลยมีการตอบโต้กลับไป
ทีนี้วันนี้เราส่งผู้สื่อข่าวลงไปที่เกิดเหตุที่ซอยนักบุญเนี่ยนะคะ
ไปคุยกับ ลูกสาวของคนตายเนี่ยค่ะนางสาวนารินหมัดหวังอายุสามสิบปีเป็นลูกสาวคนโตนะคะ
เรื่องราวฝั่งที่ลูกสาวคนตายเล่าเป็นแบบนี้เมื่อคืนเธอกำลังทำกับข้าวอยู่
พ่อเธอก็คือคนตายเนี่ยนะเดินไปที่ก๊อกน้ำตรงจุดเกิดเหตุเพื่อจะไปอาบน้ำ
แล้วอยู่น้าสาวก็ตะโกนมาบอกนารินไปดูพ่อเร็วไปดูพ่อหน่อย
เธอก็รีบวิ่งออกไปดูเธอบอกว่าภาพที่เธอเห็นก็คือในเบลเนี่ย
เข้าไปที่หน้าอกพ่อเธอสองครั้งแล้วเตะเสยคางอีกหนึ่งครั้ง
พ่อเธอเนี่ยล้มหงายท้องหัวฟาดพื้นแน่นิ่งไปเลย
เธอบอกว่าตอนเกิดเหตุพ่อเมาจริงเธอยอมรับ
พ่อดื่มเหล้าจนเมาจริงเพราะเครียดเรื่องลูก
นิสัยของพ่อเวลาดื่มเหล้าเมาเนี่ยพ่อมักจะเสียงดัง
แต่เธอขอยืนยันตรงนี้ว่าพ่อไม่คิดทำร้ายใครอย่างแน่นอน
และเธอรับไม่ได้กับการจากไปอย่างกระทันหันแบบนี้
มาเห็นตอนที่น้าสาวน้องสาวป่าน้องสาวพ่อหนูมาเรียกหนู

คือพี่คนเมาอะผักป้า
นิ้วผักห้ามือก็ล้มแล้ว
ทำไมต้องถึงขนาดนี้

อีกอย่างมันก็กินนอนอยู่ที่บ้าน

ยกมือไหว้พ่อหนู
รู้จักกันมาตั้งแต่เล็กเลยตัวนิดเดียวเอง

แต่ลูกสาวบอกภาพที่เห็นคือเบลกำลังเตะหน้าอกพ่อเลย

หนองอายุหกสิบปีเป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์
เขาบอกว่าผมนี่แหละเป็นคนที่เข้าไปห้ามเบลเอง
แต่เรื่องราวเป็นยังไงลองฟังเขาเล่าค่ะ
มาแล้วก็ชอบพาน อืม หลายเรื่อง

ไอ้เด็กนั้นมันก็โมโห ไปไล่ตี

ไปก่อนแล้วก็อะไรอย่างเงี้ย คนตายไปไล่ตีก่อน คนตายใช้อะไรตี ก็เรียกว่าเอาก้อนอิฐขว้างแล้วขวดเบียร์ไล่ตี
บอกอย่าอย่าไปทำเขาอย่าไปทำเขา
พอแล้วพอแล้วอย่าไปทำเขา

พอแล้วเพราะว่าเพราะว่าคนเมา
แล้วก็เนี่ยมันเด็กหนุ่ม
นายหนองเล่าให้ฟังบอกผมเห็นกับตาเลยว่าตอนนั้นน่ะ
นายอิสมาแอนผู้ตายยืนเมาอยู่ข้างถนน

ในเบลกับภรรยาขี่มอเตอร์ไซค์มานายอิสมาแอนผู้ตายนี่แหละ
วิ่งเข้าไปจะไล่ตีเบลก่อนเอาก้อนหินคว่างใส่เบล
หยิบขวดเบียร์จะปลาใส่เบลด้วยแต่เบลหลบทัน
เบลก็เลยเข้ามาชกหน้าผู้ตายสองครั้ง
ส่วนทางด้านของนายสมบัติสาสุขปู่ของเบลนะคะก็บอกว่า
ตั้งแต่เลี้ยงเบลมาตั้งแต่เด็กเบลไม่เคยมีพฤติกรรมรุนแรงเลย
ตรงกันข้ามซะอีกคนตายอะแหละชอบใช้ความรุนแรงตลอด
แล้วก็ชอบสร้างความวุ่นวายให้ชุมชนด้วย
แต่ทีนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันอาจจะเป็นเพราะว่า
หลานชายก็คือเบลเนี่ยเป็นนักมวยเก่า
ตอนเกิดเหตุก็เลยอาจจะแบบคือเป็นคนมือหนักเท้าหนักอะนักมวย
มันก็เลยเกิดเป็นเหตุสลดแบบนี้ มันแค่มือกับนั่นก็มีไม้มีมีดมีปืนอะไรเนี่ยโอเคนั่นนะเจตนาฆ่า อันนี้ไม่ได้เจตนาเลยเป็นเด็กๆเนี่ยก็ใคร
สนุกอะคือเขาซ้อมมวยแล้วก็ซ้อมกับเขาป้องกันตัวได้คนไทยอะนะ มันก็ต้องมีวิชาพวกนี้มั่งผมยังฝึกเลยโอ้ใครต่อยถึงตายนั่นก็เก่งสุดยอดแล้วขนาด นักมวยใหญ่ๆยังไม่ถึงขนาดนั้นเลย
เนี่ยค่ะซึ่งในเบลเองนะคะพอมอบตัวแล้วเนี่ย
ก็มีทั้งแม่พ่อเลี้ยงภรรยาแล้วก็เพื่อนสนิทมาให้กำลังใจกันเยอะนะคะ
แล้วนางสาวนางนารินค่ะลูกสาวของคนตายลูกสาวคนโต
ที่บอกเห็นจังหวะที่เบลเตะหน้าอกพ่อเธอแล้วก็เตะเสยคางพ่อเธอนี่

เนี่ยค่ะคือจะว่าต่อว่าก็ยังไงคือทั้งสองฝ่ายก็ใจสลายกันทั้งคู่นะ
เพราะคนนึงเนี่ยคนในครอบครัวก็ต้องติดคุกถูกไหม
ส่วนอีกคนนึงสูญเสียนี่เขาก็กอดกันแต่เขาก็คุยกันแบบคือมันมีอารมณ์แหละ
ก็ยังถือว่าคุยกันดีไม่ได้บานปลายอะไร
ทางซ้ายนี่คือนางสาววรวีนะคะภรรยาของเบลส่วนทางขวาก็คือนางนารินลูกสาวคนโตของผู้ตายค่ะ
เธอบอกเข้าใจว่าพ่อเมาแต่ทำไมเบลไม่ยั้งมือบ้างอะในเมื่อรู้อยู่ว่าเด็กกว่าอะไรกว่า
นางสาววรวีภรรยาของเบลก็บอกค่ะว่าวันนั้นน่ะเบลไปเจอผู้ตายอยู่ในอาการมึนเมาแล้วก็เลยทะเลาะกันแล้วผู้ตายเนี่ยทำท่าเหมือนจะชกเบล
เบลก็เลยเดินไปผลักอกแล้วก็เลยกลายเป็นการชกต่อยกันแล้วมันบานปลาย
หลังเกิดเหตุเธอบอกว่าเธอกับเบลไปเปิดห้องพักรายวันนอนหนึ่งคืนเพราะว่าเครียดแล้วก็ตกใจกลัวด้วยไม่กล้าเข้าบ้านจนสุดท้ายแล้วเนี่ยเมื่อเช้านี่แหละเธอเป็นคนบอกเบลเองว่าเบลมอบตัวเถอะสุดท้ายก็เลยเดินทางมาสภ.เมืองพระนครศรีอยุธยาเนี่ยค่ะ
ด้วยเขาก็พูดแค่นี้ค่ะบอกอยู่ให้ได้นะเดี๋ยวจะรับกรรมเองเพราะเขารู้ว่าเขาผิดเขาผิดมากมากเลยเขาบอกเขาเป็นพ่อของเพื่อนรักเขาอะ

ส่วนทางด้านแม่ของนายเบลเองก็ตกใจเหมือนกันนะคะ
ไม่คิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
คือลูกชายเนี่ยโทรมาหาแล้วก็บอกว่าไม่ได้ตั้งใจจริง
เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
สิ่งที่ลูกเล่าให้ฟังก็คือเหมือนที่เบลให้การนะคะว่า
ถูกหาเรื่องก่อนถูกด่าถึงบุพการีก่อน
ซึ่งจริงแล้วครอบครัวทั้งสองฝ่ายเอง
ก็รู้จักกันสนิทสนมใกล้ชิดกัน
ก็อยากจะแสดงความเสียใจแล้วขอโทษจริงๆกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ลูกโทรบอก เขาบอกว่าแม่หนูหนูเตะคนตาย แล้วก็ก็ตกใจว่าทำไมทำไมถึงเป็นอย่างนั้นแล้วลูกบอกหนูไม่ได้ตั้งใจ แม่เสียใจไม่อยากให้เรื่องมันเกิดขึ้นแบบนี้ เขาบอกว่ายังไงบ้างแม่
และอย่างที่บอกว่าในเบลคนเกาะเหตุเนี่ย
เป็นเพื่อนสนิทกับลูกชายคนตายใช่ไหมคะ

เราได้แชทการสนทนาของลูกชายคนกลางของผู้ตาย
พยายามโทรหาในเบลทางเฟซบุ๊ก
โทรไปแต่เบลไม่รับตอนทุ่มเจ็ดนาที

หนีให้ได้ตลอดนะล่าแน่ขอให้รอดก็แล้วกัน
จนกระทั่งทุ่มสี่สิบแปดนาที
ส่งข้อความมาอีกบอกว่าไม่น่าทำกับพ่อเขาแบบนี้เลย
และข้อความสุดท้ายส่งมาตอนสี่ทุ่มหนึ่งนาทีนะคะบอกว่ามอบตัวเหอะ

บอกว่าใครให้ที่หลบหนีเนี่ยเจอกันแน่
ก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นมาคอมเมนต์กันเยอะทั้งปลอบใจ
แล้วก็พยายามบอกให้ใจเย็นนะคะ
ซึ่งด้วยพิธีผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาเป็นคนอิสลามใช่ไหมคะ
ตามความเชื่อแล้วเนี่ยเขาก็ต้องมีการฝังศพภายในยี่สิบสี่ชั่วโมง
ก็นำศพไปฝังที่กุโบมัศยิตนูรุยมานที่ตำบลลุมพลีค่ะ
แล้วช่วงบ่ายวันนี้ก็มีการอาบน้ำให้ศพ
ทำการกระฝันหรือว่าห่อศพแล้วก็ทำตามพิธี
ทำกลางความโศกเศร้าเสียใจของครอบครัวที่มาร่วมไว้อะไรนะคะ

สืบสวนสอบสวนขยายผลกันต่อไป

เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องไปดูว่ามันเป็นการป้องกันตัวที่สมควรแก่เหตุหรือไม่อย่างไร

ใช่ไหมครับเพราะว่านี่ถึงขั้นเสียชีวิตนะครับ